คุณแจ๊ดชวนชื่นนะคะนี่เลย
แล้วก็น้องแตงไทยลูกสาวของเขาสุดที่รักนั่นเอง
ไปดูนะลีลาไม่ธรรมดา
บอกเลยแตงไทยขอเดบิวต์เป็นตลกนะจ๊ะ

เลือดของความเป็นศิลปินตลกมาแบบเต็มที่

แถมไฟฝันอยากเดินสายฮาตามพ่ออีกนะคะ
บอกเลยลูกไม้เนี่ยใต้ต้นขนาดแท้
เขาเคยมีภาพที่ลุงบอลเชิญยิ้มภาพนี้เลยคุณผู้ชม

เผื่ออนาคตเนี่ยเราจะมีตลกหญิงหน้าตาแบบน่าเอ็นดูชื่อน้องแตงไทยแบบนี้

จังหวะ จังหวะสะดุ้งเนี่ยได้เลยจ้ะ
เทรนด์บ่อยเข้าตอนนี้แตงไทยบอกเลยว่าเริ่มฉายแววศิลปินตลกนะคะ

ภรรยาเขาไงคะซิส เออนะคะ

เป็นได้อมยิ้มกันเลยกับความน่าเอ็นดูของพ่อลูกคู่นี้ตลอด
แต่บอกเลยว่าบ้านนี้จัดเต็มจัดแบบเต็ม
แดนก็ได้ใส่ความฮาให้โอ้โหบอกเลยว่าจัดเต็มจริง
โพสต์คลิปพ่อลูกแม่แท็กทีมกันทีไร
จริงหรือเปล่าลีลาขนาดไหนไปดูจ้า
เหมือนกับเราที่หน้าตาดีก็ต้องมีอะไร
มโหฬาร อ๋อ ดูน่ารักจังเลยอะ เมื่อกี้เป็นลูกสาวสองคนนะคะน้องแตง

เข้าเฝือกก็ไม่ยอมแพ้นะจ๊ะยังเต้นต่อได้อยู่
ดิฉันเป็นแฟนคลับเป็น เอฟ ซี ช่องของน้องแตงโมแตงไทยนะรักมากเลยทั้ง
คู่เลยพูดเก่งมากคุณผู้ชมค่ะลองไปติดตามดู